สัปดาห์นี้พี่แจ๊กกะรีนของเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยนะคะกับอดีตพระเอกชื่อดังในยุค เก้าสิบ
อย่างพี่ต่อนันทวัฒน์เผลอแป๊บเดียวตอนนี้พี่ต่อมีลูกสามคนแล้วนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราไปร่วมย้อนวานให้หายคิดถึงกับพี่ต่อนันทวัฒน์กันค่ะ
สวัสดีค่ะ สบายดีหรือเปล่าค่ะ วันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐของเรามาที่ลานจักรยานใหญ่มากจริงๆค่ะ

คุณน้องต่อนันทวัฒน์นั่นเองนะคะพระเอกยุค เก้าสิบ หรือ แปดสิบ ของเรา ก็

ครับผม และตอนนี้ก็มาเป็นเท่าแก่ร้านเขาเรียกว่าอาณาจักรจักรยานเลย

ค่ะ วันนี้ก็จะมาพอพูดคุยให้แฟนๆหายคิดถึงนะคะ ถ้ารบกวนออกมาได้ไหมคะ
เผื่อจะ ได้มาเมาท์มอยกันนิด นึงค่ะ ยังหล่อเหมือนเดิมเลยอะหุ่นดีคิดว่าจะอ้วนพุงย้อยนะคะไม่ใช่เลยสวัสดีค่ะอ่าพูด ถึงร้านก่อนค่ะ ร้านนี้มันกี่ปีแล้วคะเนี่ย ได้เลยครับผมเดี๋ยวออกไปหาครับก็ยังนิดนึงอยู่ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับร้านนี้นะครับกำลังจะใก
ล้ๆเจ็ดปีแล้วครับ ครับ เจ็ดปี คือเอาพูดตรงๆคือตอนนี้ต่อคือไม่ได้ทำงานในวงการแล้ว ตอนนี้ไม่ไม่ได้ทำเลยครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ยเอ่อตอนแรกเนี่ยเอ่อยังทำอยู่บ้างนะครับ แต่พอ ค่ะ
ตอนที่ตัดสินใจจะมาเปิดร้านจักรยานเนี่ย คือหลักๆแล้วเนี่ยจะมาเปิดร้านอืม
ทยานเพราะว่าตั้งใจจะมีลูกและเลี้ยงลูก จากเบื้องหน้าในงาน
ดงที่เจอกล้องเจอไมค์แล้ววันหนึ่งก็มาโอ้โห
อยู่เป็นร้านจักรยานเฝ้าเฝ้าถ้ำ คุณผู้ชมคันแล้วไม่ไม่ได้แบบ
ถูกนะคะ อะบอกราคาได้ใช่ไหมคะเป็นแสนสองแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยจักรยานในเมืองไทยเนี่ยนะครับก็เทคโนโลยี ต่างๆมาก อืม
มายจากทั่วโลกเนี่ย นะครับ มันมันง่ายต่อการเข้า ค่ะ
ถึงพอคนขี่จักรยานจริงจังปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้ว่าจักรยานเนี่ยมันขี่
สนุกมันออก กำลังกายได้พาเราท่องเที่ยวได้ นะครับค่ะ อืม
เขาก็ค่อนข้างชอบกัน แล้วก็ยอมที่จะลงทุนกัน แต่ว่าถามในใจ อืม
ผมสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเราเรามีงบเท่าไหร่เราก็
ขี่เท่านั้นแหละครับเพราะว่าจักรยานสุดท้ายแล้วมันพาเราไปได้สนุกเหมือนกัน
ขอเล่าเท้าความไปถึงตอนที่เป็นนักแสดงตอนนั้น
นะคะชีวิตเป็นไงบ้างคะตอนนั้นคือตอนนั้นเรียน
ลายอยู่เนาะ ตอนนั้นจริงๆใช่ครับแต่ว่าถ้าเริ่มจริงๆเนี่ย
ตั้งแต่สมัยเรียนโรงเรียนลาซานเลยครับตั้งแต่ม สาม มาเล่นหนัง
เรื่องแรกเนี่ยตอนประมาณกำลังมสามขึ้นมสี่คือ
รื่องตุ๊ต้าต่อมแต้มสุภาพบุรุษตัวต่อ จากตุ๊ต้าต่อมแต้ม
นั้นก็มีชื่อเสียงละ ใช่ครับ แล้วก็เริ่มเล่นหนัง
มาเรื่อยๆจน มาเรื่องที่เล่นนั่นที่สุดก็คือเรื่องแรง
เป็นไฟละลายแค่เธอทุกวันนี้นี่ก็ยังดีใจอยู่
คิดว่าจะมีกลุ่มน้องๆที่เป็นแฟนคลับทุกวันนี้ก็ยังมีติดต่อกันอยู่ก็
ถือว่าเป็นช่วงชีวิตหนึ่งที่เราต้องเก็บไว้ในความ
ทรงจำ ค่ะอะมาเดินคุย ใช่ครับผม
ต่ออีกนิดนึงดีกว่าค่ะ เห็นบอกว่ามีลูกสามคนแล้ว
คุณผู้ชม โอ้ นี่ อันนี้ภรรยา ตอนนี้มีสามคนแล้วใช่ครับ อะอันนี้ นี่ครับ
ใช่ไหมคะ อันนั้นไม่ใช่ลูกใช่ไหมคะ อุ้ยตัวน้อย ใช่ครับ มินนา
มารินเมคินสามคนครับ ผู้หญิงสองคนแล้วก็คนสุดท้ายเป็น
เป็นผู้ชาย แล้วเป็นไงบ้างคะชีวิตคุณพ่อลูกสามอืม ดีครับก็
ที่ได้ตั้งใจเลยคือได้อยู่กับครอบครัวได้เลี้ยงลูกเอง
อนาคตจะกลับไปเล่นหนังเล่นละครไหมคะแบบมีแจม
มถ้ามันอยู่ตัว ก็มีช่วงที่ผ่านมาจริงๆก็มีมีติดต่อเข้ามาอยู่เรื่อยนะครับก็อืม
โชคดีที่พี่ๆผู้จัดก็ยังยังคิดถึงกันอยู่อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าบางค่ะ อืม
บางทีแบบจะแบบถ้ายาวมากเนี่ย
พอดีก็จะไปไม่ค่อยได้ อะไร เงี้ยครับ อืม ค่ะ ต้องต่อมี

แบบอยู่วงการจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ ทำอะไรคือเราตั้งใจทำทำ
ให้ดีที่สุดแล้วก็จริงใจกับงานของเราที่สุด ถ้ามีแฟ
ละครแฟนหนังยุคเราเดินมาถามว่าสบาย
ดีหรือเปล่าน้องต่อจะบอกว่า อืม และวันนี้นะคะ สบายดีมากครับ อ้วนท้วมสมบูรณ์
ทางไทยรัฐทีวีบันเทิงไทยรัฐของเราก็มีนี่เลยค่ะ
ของที่ระลึกมาฝากค่ะเป็นกระเป๋าเดินทางจากไทยรัฐเนี่ยแหละค่ะ
ข้างในก็จะมีเสื้อด้วยนะคะนู่นนั่นนี่แล้วก็มีนี่ร่มค่ะ ครับ
ก็เผื่อเอาไว้ใช้นะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบ
คุณพระเอกซุปเปอร์สตาร์ยุค เก้าสิบ นะคะ คุณต่อณัฐวัฒน์ด้วย สวัสดีค่
ขอบคุณครับพี่แจ๊กกะลีนครับ สวัสดีครับ ทำอะไรคือเราตั้งใจทำทำให้
ที่สุดแล้วก็จริงใจกับงานของเราที่สุด สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบ
เฮ้ยเห็นพี่ต่อแล้วนึกถึงวันเก่าๆวันก่อน
นะคุณผู้ชมค่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยพี่ต่อเนี่ยดังมากในยุคเก้าศูนย์
ตุ๊ตะต่อมแต้มสุภาพบุรุษตัวต่อเนี่ยใครเกิดทันบ้างคือจะบอกว่า

หล่อเหมือนสมัยก่อนเลยแม้ว่าตอนนี้พี่ต่อจะ
อายุสี่สิบแล้วก็ตาม แต่ยังมีออร่าอยู่นะคนในวงการ
ก็จะแบบนี้เนาะ ใช่แต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะพาไปพูดคุยกับใครใน
บายดีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะ